ท่านผู้ชมครับวันนี้มีเหตุระทึกเกิดขึ้นในกิจกรรมของสาวงามนะฮะ
ในเวทีประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้เนี่ยเขาไปจัดการประกวดกันที่จังหวัดเชียงใหม่ นะฮะก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงรอบตัดสินนะครับวันนี้มีกิจกรรมไปที่ทะเลเทียมแห่งแรกในภาคเหนือนะครับปางเปาบีชนะครับอยู่ที่ตำบล ค่ะ
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็ตอนที่น้องๆสาวงามไปถึงเนี่ยฮะก็ไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับ
ลักษณะของทะเลเทียมตรงนี้ก็สวยงามแล้วครับ

ผู้เข้าประกวดนางสาวไทยมากันทั้งหมด หลายคน
แล้วก็มีจุดจังหวะที่จะต้องเดินข้ามฝั่ง

ช่วงที่ต้องเดินข้ามสะพานที่เป็นลักษณะสะพานแขวนแบบนี้
เพื่อจะไปถ่ายรูปหนึ่งในกิจกรรม
เดี๋ยวท่านผู้ชมค่อยดูไปนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่ใครเห็นก็โอ้โห น่าตกใจ
ใช่เป็นห่วงน้อง ใช่ครับ
เพราะว่าเนี่ยตรงนี้ฮะ

ครบหรือยังครบหรือยังมันสวยดีสะพานสวย

ยังดีน้ำไม่ลึก ยังดีที่ไม่ได้มีใครเจ็บอะไรหนัก ใช่ครับ
แล้วสะพานกับพื้นข้างล่างก็ไม่ได้สูงมาก

แต่ก็มีคนเจ็บนั่นแหละนะครับ
มีศีรษะแตกไปคนหนึ่งตรงจุดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีสาวงามที่บาดเจ็บไปสามคนนะฮะ
มีศีรษะแตกไปคนหนึ่งหนึ่งในสามที่บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
ที่เหลือก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรแต่ก็เปียกปอนกันไปนะครับ
กิจกรรมนี้นะครับเป็นช่วงที่สาวงามทั้งหมดสามสิบคนนะฮะ
ผู้ที่เข้ามาถึงรอบสุดท้ายนะตรงนี้
จะต้องเดินข้ามสะพานแขวนตรงนี้นะฮะ
ตอนนั้นขึ้นไปได้ยี่สิบหกคนคุณเขียนมาสอน
ที่เราเห็นเนี่ยคือยี่สิบหกคนนะ
ก็ถือแก้วน้ำบันทึกภาพบนสะพานนะครับ
แล้วก็ช่วงหยุดกลางสะพานเพื่อถ่ายรูปเนี่ย
ก็เป็นไปตามภาพเลยนะ
ก็น้ำนี่ลึกเจ็ดสิบเซนติเมตรนะฮะ
โชคดีนะครับที่น้ำไม่ได้ลึกอะไรมาก
แล้วสะพานก็ไม่ได้สูงมากเอาดูพื้นที่หน่อยก็แล้วกันนะครับ
คือน้ำเนี่ยลึกเจ็ดสิบเซนติเมตร
ที่น้องตกลงไปตรงนี้ก็ประมาณสักเข่า
ส่วนสะพานแขวนตัวนี้นะครับ

สูงจากน้ำนะหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ความลึกของน้ำเจ็ดสิบเซนติเมตร
น้ำหนักจริงที่สามารถแบกรับคน
ถ้าไปอยู่พร้อมกันแล้วก็เดินข้ามสะพานได้เนี่ย
คนแต่ผมคาดว่าอาจจะต้องแบบไม่หยุด

เดินไปทีนี้น้องเขาไปหยุดกลางสะพาน
แล้วตรงเนี้ยตรงกลางสะพานที่หยุดกันอยู่เนี่ย
อยู่บนสะพานทั้งหมดยี่สิบหกคนด้วยนะครับ
แบบนี้นะครับก็เลยรับน้ำหนักไม่ไหวคือจังหวะแป๊บเดียวอะ ค่ะ
ไม่ถึงสิบวินาทีมั้งนะ แป๊บเดียวร่วงไปเลย
เข้ามา ครบระยะสะพานสวย ถอยไปอีกทางทีมถอยถอยไปอีก หมอถอย มันจะมีเสียงเหมือนกับเอี๊ยดเอี๊ยดแก๊กแก๊กก่อน
คือพอเดินเดินเข้าไปบนสะพานครบทุกคน
แอดนิดนึงแล้วก็แบบโครมร่วงลงไปเลย
ร่วงลงไปเลยไม่ทันตั้งตัวเลยนะฮะ

อีกสองคนก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ

บางคนก็บอกว่าโทรศัพท์มือถือร่วงน้ำไปแล้ว
นี่ครับนางสาวปรียาดาบัวสมบุญ

น้องปียดานี่หมายเลขสิบหกนะฮะเพื่อน

พลอยเนี่ยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ก็ทำให้มีเพื่อนเนี่ยที่บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
มันเกิดขึ้นไวมากเหตุการณ์นี้หมอพลอยบอกนะฮะ

มีน้องเอิ้นที่หัวแตกแผลไม่ลึกมาก
ก็ไปช่วยประถมพยาบาลแล้วก็พูดคุยให้กำลังใจน้อง

อยู่ในมือหมอเองปฐมพยาบาลเอง

ก็ตอนนี้ไปถึงไปถึงโรงพยาบาลแล้ว

แล้วก็คนที่เจ็บหนักสุดเนี่ยก็

คือมันแบบคือมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องเป็นห่วงแค่
ไปถึงโรงพยาบาลโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวเย็บนิดหน่อยก็เรียบร้อยค่ะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พวกเราอีก ยี่สิบสาม คนที่เหลือเนี่ยจะไปทำกิจกรรมต่อไป นี่ฮะก็

หลังจากตกสะพานกันก็เป็นอีกชุดหนึ่งแล้วนะครับ

ก็ไปกอดกันให้กำลังใจกันนะครับ

ผู้อำนวยการกองประกวดนางสาวไทยประจำปีนี้นะครับ
นายอดิศรก็ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่ามีผู้เข้าประกวดสามคนบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ

ทุกคนก็พร้อมจะสู้และก็ทำกิจกรรมร่วมกันต่อไป
ก็โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากนะฮะ

แต่ก็ต้องไประมัดระวังกันต่อแล้วล่ะทีนี้

แต่เรื่องของน้ำหนักคนกับสะพานลักษณะแบบนี้นะครับ
นายวรพฤษฉัดกาญจนะบอกว่า
สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่งเปิด

ก็คือวันที่หกธันวาคมก็คือเมื่อวาน
เปิดได้วันเดียวคุณเขียนมาสอนวันนี้ก็เป็นการมาทำกิจกรรมของกลุ่มนางสาวไทยนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่นิ่งนอนใจเดี๋ยวจะไปแก้ไขปรับปรุงให้มีความแน่นหนามากขึ้นนะครับ
เพื่อรองรับผู้คนหรือว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวกันนะครับ
ผู้บริหารปางเปล่าบีชเขายืนยันนะครับ
ส่วนทางสถานที่เนี่ยเขาก็เลยมอบเงินห้าแสนบาทให้กับกองประกวดนางสาวไทย
เป็นค่าดูแลแล้วก็ทำขวัญให้กับน้องนางสาวไทยนางงามทั้งหมดนะฮะ

ทุกผู้ชมก็ติดตามได้นะครับประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ
จัดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับรอบตัดสินเนี่ยจะมีขึ้นวันที่สิบสามธันวาคมนี้

การประกวดนางงามนี่ไม่ง่ายนะคะเคยไปเป็นพิธีกรอะโอ้โหน้องต้องสวยต้องเก่งต้องแบบ
นิสัยดีใส่ส้นสูงแบบสูงมากอะเก่งเก่ง อยากให้เป็นนางสาวไทยทุกคนเลยได้ไหม
นึกว่าอยากไปเป็นพิธีกรงานประกวดบ้าง